ค่ะ เออแต่มันไม่ได้มีไม่เห็นพี่ชมในคลิปเนาะ ก็เป็นจังหวะที่เรา
ไม่ได้อยู่ในคลิป แต่ว่าก็อยู่แถวๆนั้นกันแหละค่ะใช่ ป้าเจี๊ยบแซวว่าแบบไปช้อปปิ้งอยู่ ใช่ใช่จริง ๆ
ชมเจอคุณอ้ำก่อน แล้วแกก็ถามว่าลูกอยู่ไหน

เลยโทรตามอะไรเงี้ยค่ะรักษา
พักเขาก็มาแถวนั้นก็ก็เหมือนมันก็ห้างมันก็เล็กนิดเดียวเนาะ
มันก็เดินวนๆมันก็เจอกันอยู่ดี เขามีรีวิวมีอะไรแบบลูกๆเราไหมคะ
เราน่ารักยังไง ไม่ได้ไม่ได้รีวิวให้ฟังนะแต่เพราะว่าตอนที่เขาเล่นด้วยกันเนี่ยเหมือนเรา เรา
ไปใช้เงินอยู่ เราไม่

แบบว่าแยกกันกับลูกพอดีอะไรเงี้ยใช่ แล้วลูกๆเองมีมาบอกไหมครับวันนี้ไปเจอน้าอ้ำมา ไม่หรอกเพราะว่าเขาก็เจอเหมือนเขาเจอ คนรู้จัก

อะไรอย่างเงี้ยทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนตอนนี้เริ่มเป็นซุปตาร์แล้วเนอะหลายๆคนแบบอยากเจออยากเห็นอยากก็
เดี๋ยวนี้ไปไหนคนก็ถามถึงแต่ลูกไม่ค่อยไม่ค่อยถามถึงเรา
ไม่เคยเจอไม่เคยเจอใช่ใช่

อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าแบบเห็นกันมาตั้งแต่ซิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย

หากิจกรรมทำให้มันหมดไปว
คือพอดีช่วง ช่วงวันแม่น่าจะอยู่ต่างประเทศกันพอดีด้วย
ที่บ้านน่าจะแบบ ก็มีทั้งคุณย่าคุณยาย
ใช่ ก็คือจะเป็นทริปที่ไปเที่ยวกัน

ใช่ ไปออสเตรเลียค่ะ

ยังไม่ได้เริ่มแพ็คเลยแต่ว่าเดี๋ยวต้องละค่ะ
การเป็นแม่ลูกสามเป็นยังไงล่ะคะมันก็จะวือๆหน่อยอะมันก็จะแบบเว่นๆนิดนึงแต่ก็ ก็ ก็เหนื่อยแต่ว่ามันก็เป็น มันก็เป็นเวอร์ชั่นที่เราเรารู้สึกว่าเราชอบตัวเองที่สุดณตอนนี้อะไรเงี้ยในความเป็นแม่แล้วก็ในความที่แบบ ที่เขาบอกว่าลูกคือของขวัญก็คือก็คือจริงแหละ
ต้องลองมีค่ะถึงจะเข้าใจ แต่มันก็จะวือๆนะชีวิตมันก็จะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะมันก็แบบชีวิตมันจะไม่ใช่ของเราอีกต่อไปอะไรเงี้ยอืม แต่แต่คนก็เริ่มจะลงตัวถึงแม้จะมีความฟืนแต่มันก็มีความลงตัวอยู่ในในนั้น ก็มีความลงตัวแต่มันก็มีแบบ
แล้วก็เป็นแบบความเป็นเด็กผู้ชายด้วยอะไรเงี้ยนะฮอร์โมนอะไรเงี้ยมันแบบมันอยู่เฉยๆไม่ได้อะเนี่ย
เราก็จะแบบเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ชอบพูดอะไรซ้ำๆ
แต่ว่าพอมาเป็นแม่ก็คือเออมันแบบมันพูดทีเดียวไม่ได้ว่ะอะไรอย่างเงี้ย

มีแปลงร่างบ้างเพราะว่า คือไม่ได้แปลงเพราะว่าฟิลขาดหรือว่าอะไร
แต่ว่าแบบเหมือนบางทีเขาแบบเขาหลุดกันมากแล้วแบบ
พูดด้วยเดซิเบลปกติแล้ว มันเอาไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย

แต่ละคนแบบอยากรู้ว่าวิธีการแบบดุ เด็กมากที่สุดในสไตล์พี่ชมเป็นยังไง

อันนี้ใช่ไหมคุณแม่อันนี้คือเริ่มแล้วหรือยัง

เพราะว่ามันแสบมันไม่ได้คนเดียวด้วยไงคะ

แล้วก็แบบคนนึงหยุดอีกคนนึงก็ชวนอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หาผู้
วกใช่อะไรเงี้ยใช่กำลังวัยกำลังแบบท้า
ทายอะไรเงี้ยก็จะแบบก็จะนิดนึงแต่ก็คิดว่าก็มันก็เป็นธรรมชาติของเด็ก
ผู้ชายแล้วก็ด้วยวัยเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ยิ่งเขาเห็นเขาก็ยังยังติดเรายังอ้อนชมอยู่ตลอดเวลาเวลาเห็นของจะเรียกเรา

ทำกงทำการ์ดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่โรงเรียนตอนนี้

รู้ดิไม่คาดหวังอะไรเลยเออ ค่ะ เออยัง ไม่มีไปแอบมุมหลบซ่อนเขียนการ์ดอะไรให้คุณแม่ ไม่มี

มันแบบ ไม่
ดุไม่เอ็ด มันทุกวันค่ะ
มันทุกวันเพราะว่าอย่างที่บอกมันเด็กผู้ชาย
แล้วมันแบบ ลูกเราก็ไม่ใช่เด็กที่แบบเรียบร้อยขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าไม่ปรามเลยอะไรเลยมันก็จะยิ่งแบบ
เราก็อยากให้เขาน่ารักอะเนาะในสายตาคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ต้องก็ต้องมีบ้าง
ส่วนมากถ้าหน้าที่ดุอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นเรา

เวลาพ่อมาอยู่กับพ่อ
ก็จะ เล่นสั่งของเล่นให้

เวลาอยู่กับพ่อเพราะว่าพ่อก็จะไม่แบบจู้จี้

หรือว่าจะออกจากบ้านเตรียมตัวหรือ
คือของเรามันก็จะเป็นเรื่องวินัยในแต่ละวัน
ที่แบบว่าที่มันต้องทำอะ
แต่ว่าพอเป็นโหมดของพ่อ
พอมาอยู่ด้วยกันก็เขาก็จะสนุกกันอะไรกันไง
ก็จะแบบมันไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มี limit

ยังแบบพากันไปดูอะไรยังแบบ

เราก็นับหนึ่งถึงร้อยนับหนึ่งถึงพันไปอะไร

แต่คิดว่าชมว่าน่าจะหลายๆบ้านก็น่าจะเป็นอย่างนี้